มาดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องความสูญเสียนะคะของวงการบันเทิง
ก็ประสบอุบัติเหตุขับรถชนรถกระป๋อจนเสียชีวิต
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นข่าวเศร้าอีกข่าวหนึ่งค่ะ
นี่นะคะเป็นเรื่องที่ทีมข่าวของเราได้รับแจ้งค่ะคุณผู้ชม
ว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนกันอยู่หน้าศูนย์รถยนต์ซูซูกิ
ถนนกาญจนาพิเศษก็ไปตรวจสอบ
จอดอยู่ในเลนซ้ายสุดแล้วก็มีรถจักรยานยนต์นะคะจอดคว่ำอยู่
ที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตก็คือในวัชระก็คือคุณตุ้ยชัยพันธ์
อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นมือกีตาร์ของวงเพกราว โชเฟอร์รถกระป๋อให้การบอกว่า
แล้วจู่เนี่ยผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์มาชนท้ายอย่างแรง
ก็เลยทำให้เสียชีวิตนะคะซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ยืนรอตำรวจนะคะ
ไม่ได้หลบหนีแต่อย่างใดล่าสุดคุณผู้ชมเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นนาทีตอนที่รถกระป๋อขับมาแล้วจังหวะนี้เขาชะลอ
ชะลอเพื่อที่จะให้ผู้โดยสารขึ้นเนี่ยค่ะแล้วก็คุณตุ้ยขับรถมอเตอร์ไซค์มาไม่ทันได้เบรกค่ะ
ก็ชนเข้าไปเต็มเต็มเลยคุณตุ้ยเนี่ยล้มล้มรถรถเนี่ยล้มไปทางขวา
แล้วมันมีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งขับมาทับร่างคุณตุ้ยพอดี นะคะ ครับ
หลังจากทราบข่าวคุณตุ้ยเสียชีวิตเนี่ยนะคะก็เพื่อนในวงการบันเทิง
ไม่ว่าจะเป็นคุณเป๊กวงซิลคุณเอ๊จิรากรคุณนิน่าสุธิตาคุณโน้ตจูเนีย
ลูกชายของคุณโน๊ตเชิญยิ้มเนี่ยนะคะก็โพสต์ไว้อะไรกับการจากไปอย่างกระทันหันนะคะ
ซึ่งสนิทกับคุณตุ้ยเนี่ยค่ะก็บอกว่ารู้สึกช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ด้วยคือเรื่องของเรื่องตอนนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะคะไม่มีงาน

เมื่อคืนนี้เขาเพิ่งได้คุยกันเพราะว่าคุณตุ้ยไปดูบอลบ้านคุณเบ้นอาปาเช่
ก็ไม่คิดว่าการพูดคุยทักทายเมื่อคืนนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันนะคะ
ล่าสุดตำรวจยังไม่สามารถสรุปสาเหตุได้นะคะ
ตอนนี้ต้องการพยานเพิ่มเติมโดยเฉพาะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์สองคนที่รอให้ปากคำ
ตอนนี้ทางวงเขาก็ช่วยกันโพสต์หาพยานในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในเหตุการณ์บนรถโดยสารซึ่งมีเต็มคันเมื่อกี้เราเห็นนะคะ
หรือใครที่อยู่ตรงจุดนั้นเมื่อเช้านี้หรือจะมีภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
ตอนเช้าช่วงเวลาประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบถึงแปดโมงเนี่ยก็ช่วยให้ ข้อมูลกับทางตำรวจด้วยนะคะ
เขาบอกว่ามีนักศึกษาหญิงท่านหนึ่งเนี่ยพยายามจะช่วยคุณตุ้ยนะคะทางวงบอกว่ารบกวนติดต่อกลับมาด้วยนะคะ
หรือว่าส่งหลักฐานเพิ่มเติมให้ทีแล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ให้ด้วยค่ะ
นะคะทางทางทางวงเขาบอกอยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมพูดคุยกับนักศึกษาผู้หญิงท่านนี้นะคะ
สำหรับความคืบหน้าเกี่ยวกับงานศพของคุณตุ้ยเนี่ยนะคะ
ก็มีการนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนิมมานรดีย่านบังแคค่ะ
แต่ว่าจะสวดกี่วันชาปนกิจวันไหนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแจ้งความคืบหน้าอีกทีนึง
เพราะว่าโอ้โหมันเกิดขึ้นฉุกระหุกจริงนะคะ

คุณผู้ชมว่าตรงนี้มันเป็นที่ที่จะให้จอดรถไหมฮะ
ผมเห็นป้ายบอกเหมือนเป็นป้ายบอกบอกสถานที่อะ
มันไม่น่าจะเป็นจุดที่จะให้หยุดรถหรือเปล่านะฮะ
เราเราเห็นแค่นี้จากภาพวงจรปิดนะครับ
เดี๋ยวต้องอย่างที่เขาตามหากัน

แล้วกล้องมันก็มีหลายมุมนะคะอันนี้เป็นแค่แค่จุดเดียว
เดี๋ยวคงจะต้องดูสาเหตุอีกว่า
หรือว่าด้านบนเป็นสะพานลอยก็เป็นไปได้นะ

ใช่ค่ะ แต่ความจริงแน่ๆก็คือ เออนะฮะ
ตอนนี้วงการบันเทิงก็สูญเสียนะคะ
อีกหนึ่งท่านค่ะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
วงเพกราวนี่ดังมากว่าสิบปีแล้วนะคะ
สมาชิกสี่คนคุณติ๊กนะคะคุณตุลคุณตุ้ยคุณเก้งนะคะ
เพลงก็ได้ได้รับความนิยมหลายเพลงทีเดียวนะคะ
โซเมดปล่อยวางเนี่ยค่ะ

กับทุกท่านแล้วก็แฟนก็ให้กำลังใจสมาชิกวงทุกท่านนะคะ